ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กนักเรียนที่ถูกคุณครูทำโทษนะคะ
เหตุการณ์ที่จังหวัดลำพูนคือคุณพ่อของเด็กชายวัยสิบสองปีมาร้องผ่านสื่อนะคะ
บอกว่าลูกชายถูกคุณครูทำโทษให้ลุกนั่งสองรอบเป็นร้อยครั้ง
ลูกชายพ่อเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลกระดูกร้าวอักเสบอยู่โรงพยาบาลห้าเดือนกว่า
ในพงศ์ค่ะคือคุณพ่อของน้องนักเรียนชายชั้นป หก โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูน
บอกว่าลูกชายอายุสิบสองครูทำโทษให้ลุกนั่งหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง
เหตุการณ์ก็คือเก้ากุมภาพันธ์ลูกชายลืมเอาหน้ากากอนามัยไปโรงเรียน
ครูก็เลยทำโทษให้ลุกนั่งห้าสิบครั้งก่อนตอนนั้นก็เริ่มเจ็บขาแล้ว
ช่วงบ่ายลูกชายเข้าห้องเรียนช้าเพราะว่าไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อน
ครูก็ลงโทษอีกให้ลุกนั่งอีกหนึ่งร้อยครั้ง
พอกลับมาบ้านลูกชายเจ็บขาหนักมากเดินไม่ได้เลยอะค่ะแต่ก็ไม่กล้าบอกพ่อ
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พาลูกไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่ากระดูกร้าว
แผลติดเชื้อสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ลูกชายน้ำหนักเยอะด้วยนะคะ
น้ำหนักแปดสิบกิโลกรัมก็เลยต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลห้าเดือนกว่า
จนตอนนี้อาการก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะคะคุณหมอบอกว่าลูกชายคุณพ่ออาการค่อนข้างหนัก
กระดูกอักเสบมีหนองมีฝีในกระดูก
ส่วนคุณแม่ของน้องก็บอกว่าตอนนี้อยากให้โรงเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่าย
ครอบครัวฐานะยากจนที่ผ่านมาก็จ่ายเงินค่ารักษาลูกไปหกหมื่นกว่าบาทแล้ว
และครอบครัวก็ถึงขั้นต้องหยุดทำงานเพื่อมาดูแลลูกด้วย
คือคุณแม่ของน้องก็พูดตรงเลยว่าคือไม่ได้อยากได้อะไรอย่างอื่น
คือตอนนี้ปัญหาสำคัญคือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล

ทีมข่าวของเราได้เจอกับเพื่อนน้องที่เจ็บนะคะ เรียนอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เพื่อนก็เลยทำท่าให้ดูว่าที่ถูกครูสั่งทำโทษเนี่ยทำยังไง
นี่ท่าแบบนี้ลุกนั่งอะค่ะ
แต่ด้วยความที่น้องที่เจ็บเขาน้ำหนักเยอะ
เขาเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่น้ำหนักตั้งแปดสิบกิโลกรัม

ผมก็ถูกครูสั่งทำโทษเหมือนกันตอนเช้าเนี่ยห้าสิบครั้ง
แต่ผมไม่ได้เป็นอะไรเยอะเคล็ดขัดยอกเท่านั้น
ส่วนตอนบ่ายก็ไม่รู้ว่าเพื่อนทำโดนทำโทษไปอีกเท่าไหร่
แต่โดนทำโทษด้วยกันคือแค่ช่วงเช้า
ล่าสุดค่ะครูที่สั่งทำโทษ
ก็คือนายนพดล ผู้อำนวยการโรงเรียนออกมาชี้แจง
ทางคุณครูบอกว่าทำโทษเด็กจริง
ให้ลุกนั่ง ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งในตอนเช้า
เพราะว่าน้องไม่ใส่หน้ากากอนามัยทำท่าแบบนี้
แต่ ยี่สิบสามสิบ ครั้งเท่านั้นครูบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนช่วงบ่ายก็ทำโทษอีกให้ลุกนั่งอีกยี่สิบครั้ง
ไม่ได้เป็นร้อยครั้งแล้วก็ทำโทษด้วยการให้เก็บขยะ
หลังทำโทษเด็กก็ยังมาเรียนปกติ
แล้วก็เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูด้วยค่ะ
ว่าตอนพักเที่ยงน้องก็ยังวิ่งเล่นได้อยู่แบบนี้
แต่ทีนี้พอน้องป่วยครูบอกว่าครูก็ช่วยดูแล
ส่งข้าวเที่ยงให้พาไปส่งโรงพยาบาล
เอาข้อสอบไปให้ถึงบ้านอยากให้น้องได้จบการศึกษา
โรงเรียนยืนยันว่าไม่เคยละเลยค่ะ
กุมภาพันธ์คุณครูยังช่วยกันรวบรวมเงินกันได้ประมาณสักหนึ่งหมื่นบาท
ให้กับครอบครัวของน้องเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
กุมภาพันธ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็มอบเงินช่วยเหลือไปอีก สามพัน บาท
ตอนนี้ทางโรงเรียนกำลังหารือกันเพิ่มเติม
เพื่อหาหนทางในการช่วยเหลือน้องอะค่ะ เราก็โทษตัวเองมาตลอดนะฮะโทษตัวเองมา หลายเดือนว่าเราเป็นต้นเหตุเราเป็นสาเหตุพอไปถามคุณหมอคุณหมอเขาแจ้งว่าลุกนั่ง ไม่มีทางไม่ใช่ไม่มีทางไม่ส่งผล ถึงขั้นทำให้กระดูก